คุณผู้ชมไปต่อที่สุพรรณบุรีค่ะจะพาไปพบกับหนุ่มดวงเห็งที่เขาเนี่ย
ขอพรจากท้าเวสวรรณแล้วก็สมหวังดังใจสุดท้ายก็ต้องไปแก้บน
ล่ะค่ะ ไปดูกันหน่อยคุณผู้ชมไปที่วัดพังม่วงอำเภอศรี
เป็นสง่าอยู่ตรงนี้นะคะ สังเกตนะคะว่าองค์ท้าวเวสสุวรรณที่เนี่ย ครับ
จะเป็นลักษณะองค์ปิดทองคำแท้ ซึ่งอัญเชิญมาจากวัดจุฬามณีค่ะ
โดยองค์หลวงพ่ออิตเนี่ยเป็นประธานในการอัญเชิญมา
และจะครบวาระสมโภชสองปีวันที่แปดเมษายนนี้คือพรุ่งนี้แล้วนะคะ
ซึ่งตั้งแต่อันเชิญมาที่วัดพังม่วงเนี่ยก็มีผู้มาไหว้มาบูชา
มาขอพรแล้วประสบความสำเร็จกันเยอะก็นำสิ่งของมาแก้บนไม่ขาดสายนะคะ
แล้วยังมีหนุ่มจากสุพรรณบุรีสี่คนค่ะแบกถังเซียมซียักษ์
แบกมาเลยอย่างที่เราได้เห็นกันไปเมื่อสักครู่แวบเนี่ยนะคะ
เราก็เลยเนี่ยขอดูหน่อยเอาถังแบบเนี้ยใหญ่ๆอย่างเงี้ย
เขย่าร่วมกันเลยอะ กี่คนนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าช่วยกันเลยนะ
เออนะแล้วได้มาสาม ติ้วใหญ่ แบบนี้ ทีนี้ไปถามคุณคนนี้งานเกี่ยวกับอะไรครับ
คุณวินัยม่วงยิ้มอายุสามสิบเจ็ดปีพาครอบครัวเดินทางมาจากชัยนาธ
เรื่องการงานและโชคลาภเนี่ยก็ ปรากฏ ว่าได้เลื่อนตำแหน่งตามที่ ขอประทัดได้เลขอะไรครับเนี่ยศูนย์หน
อืม แถมถูกรางวัลได้เงินเกือบหนึ่งแสนบาทด้วย เฮ้ยจริงดิ

แล้วก็มาจุดประทัดสุดท้ายได้
ปลายประทัดออกมาแบบนี้นะคะ

คิดว่ามันเป็นเลขนำโชคเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า
ไปตรงกับเลขทะเบียนรถพอดี

ที่วัดแห่งนี้หลายคนมา

แล้วนี่ค่ะยังมา มาเจิมฝ่ามือเปิดดวงมหาเศรษฐีกับพระมหามนพด้วย
ซึ่งท่านก็ลงแบบนี้ให้เป็นการเสริมมงคล
เป็นการเสริมความมั่นใจให้เราไปตั้งใจทำมาหากิน
รอคิวกันหลายชั่วโมงแล้วค่ะกว่าจะได้เขียนได้ลงมหามนต์กันแบบนี้
แต่ระหว่างที่รอนี่ไปทำอะไรล่ะ ดู ดูปลาครับ ชมสวนให้มันผ่อนคลายกันไปได้ ทำอะไร โอ้นี่ไงโอ้ โอ้
บรรยากาศเหมือนไปเที่ยวคาเฟ่เลย นะคะปลาเยอะแยะมากมายบรรยากาศก็ดีดีนะคะ นี่นี่นี่
แบบนี้มันคลายร้อนได้นะ เพราะมันชื่นตาชื่นใจเห็นแล้วอยากจะลงไปแหวกว่ายกับฝูงปลาคาร์ฟเลย ใช่
เป็นปลาคาร์ฟเลยเนาะ อยากลงน้ำ อืม เออเนาะ มันคงจะชื่นใจไงเออเห็นอย่างนี้แล้วก็ร่มเย็นใจดีเหมือนกัน
แล้วจะบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะคะว่าช่วงวันที่ แปดถึงสิบ เมษายนนี้ที่วัดพังม่วงจะมีงานไหว้พระประจำปีและสมโภชสองปีท้าวเวสสุวรรณโน
วันที่ แปด เมษายน สี่โมงเย็นเนี่ยจะมีสวดพานยักษ์และจุดเทียนเสริมชะตาหน้าลานองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณ
อยากให้คุณผู้ชมถ่ายภาพนี้ไว้เลย ถ้าอยู่ที่สุพรรณอะถ้าอยากจะ ไปอะ จะได้รู้ว่าวันไหนมีอะไรนี่เห็น ไหม แปด เก้าสิบ ค่ะ เออ ค่ะเออ แต่ละ วัน เออค่ะ
ไม่เหมือนกันแล้วมีการแสดงมหรสพสมโภชนี่ตามไปได้นะเสริมสิริมงคลแล้วก็รับความสุขสนุกสนานไปพร้อมกัน แปด เก้า สิบ เมษายนนี้ค่ะ
วัดพังม่วงนะคะสุพรรณบุรี คุณดูนาฬิกาทำไม วันนี้วันที่เจ็ดไง เตรียมพร้อม
เสาร์อาทิตย์จันทร์แวะไปได้สุพรรณบุรีแค่นี้เอง ทำไมดูนาฬิกาไม่ได้เหรอนาฬิกามีวันที่นะ ค่ะ
คุณมีป่ะวันที่ในนาฬิกา มีแต่มันไม่เดินแล้ว